สวัสดีครับช่วงนี้มาอัปเดตข่าวยามดึกกันนะครับ
ครับข่าวแรกของค่ำคืนนี้ไปเริ่มกันที่เรื่องของอุบัติเหตุกันก่อนคุณผู้ชมครับ
ที่จังหวัดนครนายกมีชายวัยสี่สิบห้าปีนะครับ
ขี่รถจักรยานยนต์อยู่หน้ารถบรรทุก
โดยคนขับรถบรรทุกอ้างว่าเขามองไม่เห็นครับชนแล้วก็เหยียบจนเสียชีวิตคาที่
ติดตามพร้อมกับเหตุการณ์อื่นๆครับ
เกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกทับรถจักรยานยนต์บริเวณสี่แยกบ้านนาถนนสุวรรณสอน

ทำให้นายสมนึกบุญเสริมอายุ สี่สิบห้า ปีคนขับขี่รถจักรยานยนต์
เสียชีวิตอยู่กลางถนนรถพังยับเยินทั้งคัน

นายนารินคำทรัพย์อายุ สามสิบหก ปีคนขับรถบรรทุก
ให้ปากคำกับตำรวจว่ากำลังจะกลับรถใกล้กับจุดเกิดเหตุ

จึงจอดรถแล้วให้ภรรยาลงมาดู
พบคนขับขี่รถจักรยานยนต์ถูกรถทับเสียชีวิตแล้ว

ขี่ออกมาจากซอยแล้วเบี่ยงออกเลนกลาง
ก่อนจะถูกรถบรรทุกชนและทับเสียชีวิต
ก็เห็นตามกันมาแล้วไม่รู้มันชนแล้วไม่รู้มันชนตำรวจมันแจ้งว่ารถชนสี่แยกปนา อ๋อเราก็เลยวิ่งมาดู
ตำรวจเตรียมตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อหาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
อีกรายที่จังหวัดนครนายกเกิดอุบัติเหตุรถกระบะ
ชนกับเสาไฟส่องสว่างเกาะกลางถนนสุวรรณสอน
ในพื้นที่หมู่สามตะบนเกาะหวายอำเภอปากพลี
ทำให้ผักที่บรรทุกมาตกเกลื่อนถนน
ปฏิเหตุที่เกิดขึ้นทำให้รถกระบะกันชนด้านหน้าหลุด
ประตูด้านซ้ายมีรอยยุบล้อหลังขวาระเบิด
กู้ภัยช่วยกันเก็บกวาดผักออกจากผิวจราจร
เพราะดีที่นายพานุพงศ์จันแก้วอายุ สามสิบ ปีคนขับ

ก่อนเกิดเหตุรถกระบะบรรทุกผักสดมาเต็มคันจากเชียงใหม่

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุยางล้อหลังขวาระเบิด
เสียหลักปีนเกาะกลางถนนชนกับเสาไฟส่องสว่างอย่างจัง

บนถนนสายตากวังเจ้าตะบนวังหินอำเภอเมืองตาก
ทำให้หลอดไฟที่บรรทุกมาสิบกล่องถูกไฟไหม้ได้รับความเสียหาย
ชาวบ้านพลเมืองดีและครูโรงเรียนตรีวิทย์
ใกล้กับจุดเกิดเหตุช่วยกันนำน้ำดับไฟ
ก่อนจะแจ้งดับเพลิงของเทศบาลเข้าดับไฟที่ลามไหม้ย่าข้างทาง
สอบสวนคนขับรถกระบะอ้างว่าเพิ่งกลับจากรับซื้อหลอดไฟฟ้า

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุได้ยินเสียงคล้ายหลอดไฟระเบิด
ไม่นานก็มีไฟลุกไหม้ขึ้นและลุกลามไหม้ทั้งสิบกล่อง
ก่อนที่ครูและชาวบ้านจะเข้าช่วยเหลือ
ที่จังหวัดฉะเชิงเซาเกิดเหตุไฟไหม้รถพ่วงบรรทุกเปลือกไม้
บริเวณจุดกลับรถท่าทอง ถนนสิริโสธรในพื้นที่ตำบลท่าสะอ้านอำเภอบางปะกง
คนขับต้องถอดหางพ่วงออกจากส่วนหัวของรถ
ก่อนจะประสานรถดับเพลิงเข้าดับไฟ
ท่ามกลางกลุ่มควันที่ออกมาจากรถจำนวนมาก
เจ้าหน้าที่ฉีดน้ำดับไฟอยู่นานกว่าครึ่งชั่วโมง
จึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้สำเร็จ
เพราะดีที่รถไม่ได้รับความเสียหายมากนัก